ข่าวดิฉันของดิฉันมีเดือนละสองครั้งค่ะ

พรุ่งนี้แล้วใช่ไหมคะวันออกสลากินแบ่งรัฐบาล

จะพาไปดูตัวเลขสวยของคนบันเทิงกันค่ะ

คุณผู้ชมคนแรกนะคะต้องบอกว่าแฟนคลับจ้องตาเป็นมันเลยค่ะ

จ้องป้ายทะเบียนรถของแม่สู่สุนารีราชศรีมานี่แหละค่ะ
เมื่อที่ก่อนเนี่ยแม่สู่ขับรถไปจิ้มคันข้างหน้าเข้ามาค่ะ

เลขทะเบียนที่เราเห็นอยู่หน้าจอตอนนี้นะคะ
อันนี้พี่สุแม่สู่ของเรานะคะ

เก้าแปดศูนย์ แล้วดูท่าทางแม่สู่แกน่าจะหวังใจอยู่นะคะว่า

แม่สุก็จัดลอตเตอรี่นี้เลยค่ะคุณผู้ชม

มีอีกเลขหนึ่งนะคุณผู้ชมเลขสองห้านะคะใครอยากเสี่ยงดวงตามแม่สุก็ลองดูเอาละกันนะคะ
จากทะเบียนรถแม่สู่ค่ะพาไปดูคันใหม่ป้ายแดงของพี่เสกโลโซนนี่
พี่การวิพากรจัดเลยค่ะเชิดนะคะบอกว่าสามีจะได้หายป่วยซึมเศร้านะคะ
สาวกพี่เสกก็เข้าไปส่องทะเบียนรถกันสักหน่อยอู้เลขมันสวยจังเลยค่ะ
เลขที่เห็นหน้าจอก็คือล่อลิงขีดแปดแปดหกแปดนะคะพลายแม่สุนะคะ

ปิดท้ายป้ายทะเบียนของคุณหมอฤทธิ์สักหน่อยค่ะ
คนนี้เขาทำบุญเยอะช่วยเหลือคนตลอดค่ะ
ถอยเบ้นใหม่ป้ายแดงสดร้อนคุณผู้ชม

แฟนคลับเห็นช่วงโควิดทำบุญกันช่วยคนเยอะช่วยคนป่วยมาเยอะ
น้องคันขาวจั๊วคนนี้น่าจะให้โชคหมอฤทธิ์ก็เป็นได้นะคะ
ว่าแล้วค่ะไปส่องทะเบียนรถนะคะ

รอเรือขีดแปดห้าศูนย์แปดกรุงเทพมหานคร

ใช่นะคะก็เป็นความเชื่อนะคะคุณผู้ชมค่ะ
จากรถใหม่ป้ายแดงของซุปตาดังไปดูแก๊งงูเข้าบ้านกันหน่อยคุณผู้ชมช่วงนี้ฝนตกนะ
ท่วมหลายพื้นที่แหมมันชื้นแฉะซะละเกิน
ไปกันที่บ้านของอาถั่วแระเชิญยิ้มค่ะ

บอกว่าพี่งูเหลือมเข้าบ้าน

ด้วยความเนี่ยคุณอาถั่วแระไม่กลัวเลยนะคะ

เขียน้องงูเขียมาแบบชิลแบบนี้ค่ะนี่
ที่เห็นในภาพนี่คืองูนะคุณผู้ชมนะ
แล้วก็แอบกระซิบถามเลขที่บ้านไปนะคะ
ว่าคุณอาบ้านเลขที่เท่าไหร่ตอนนี้ยังไง
บ้านอาเนี่ยก็ตั้งเป็นบริษัทชื่อว่าถั่วแระพารวย

ถั่วแระพารวยสี่ห้าหกอยู่ย่านติวานนท์ค่ะ
เลขที่สองสามแปดคุณผู้ชม
จากชื่อบริษัทหลายคนบอกเอ๊ะน่าจะพารวยจริงหรือเปล่านะคุณผู้ชมนะ
อันนี้ไปช่วยไล่น้องงูให้ข้างบ้าน
ข้างบ้านกรี๊ดใหญ่เลยบอกว่าโอ๊ยงูเข้าบ้านช่วยหน่อยนะฮะ
น้องเนี่ยก็เข้าไปนอนขดตัวสบายใจเลย
อยู่ในตู้ปรายศนีย์เนี่ยคุณผู้ชมนะ

ระหว่างที่กำลังไปทำภารกิจคุณผู้ชมเห็นไหมนั่นอะไรนะฮะ
พี่ปูก็ไม่พลาดเอาใจสายตัวเลขค่ะถ่ายให้ดูเลขที่บ้าน
เลขที่บ้านหนึ่งศูนย์สองทับสามห้านะฮะยังไม่หมดแค่นี้
ไปดูกันต่อที่เลขตู้ปรายศนีย์มาอีกเพียบคุณผู้ชมดูนะฮะ
ดูกันเอาเองแล้วกันไม่รู้เลขอะไรอีลุงตุงนัง
อันนี้มันหลายเบอร์อะ ก็คือศูนย์ถึงเก้าอะพูดกันง่ายนะ
ดวงใครดวงมันแล้วกันนะพี่น้อง แปดแล้วตอนเนี้ย ชุดตัวเลขนะถ้าทางงวดนี้แปดเนี่ยจะมาอยู่เหมือนกันนะคะ
เออค่ะมาที่คนนี้บ้างดีกว่า คนนี้ไม่รู้มายังไงแต่มาแน่ๆ คุณสงกรานต์เตชะณรงค์อะ
อย่าเพิ่งงงคุณผู้ชมค่ะฝึกหนักอยู่ล่าสุดเนี่ยมีภาพไปกระโดดล่ม
ไอ้ที่ลุ้นก็ลุ้นกันไปนั่นแหละนะคะให้เขาปลอดภัย
แต่แม้สายตาไปจ้องที่นี่คุณผู้ชมค่ะสังเกตดูนะจ๊ะ
หมวกของคุณสงกรานต์ไอ้ยะนี่สองเจ็ดเลขยี่สิบเจ็ดจ้ะหลาอยู่เลยนะจ๊ะ
เตะตาคนเสี่ยงโชคเขาให้ฟอลลอเวอร์ถึงกลับเข้ามาแซวว่า
งวดนี้มีตัวเลขให้เสี่ยงดวงแล้วจ้ามีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า

คิดว่าปกติดูป้ายทะเบียนรถพอขึ้นเฮลิคอปเตอร์

นี่แหละเป็นเลขมงคลของเขาหรือเปล่า
ไม่ฉันอึ้งมากเลยนะ คนหาตัวเลขนี่ช่างหาจริงๆ ทำไมอะ

ไม่ใช่ไงก็สไลด์ไอจีไปเจอพอดีก็นิดนึงละกัน
ไปเลยลองดูแล้วกันงวดนี้นะคะมาแน่

คุณนุ่นวรนุษย์จ้าคนสวย

ไม่ใช่แค่โพสต์แผงลอตเตอรี่ที่อยู่บนจักรยานเท่านั้นนะคุณผู้ชม
นี่มีโชว์ในมือด้วย
รออะไรล่ะจ๊ะเข้ามาใกล้สิจ๊ะ
ซูมไปเลยค่ะซูมไปเลย

ใครจะไปรู้จ๊ะเศรษฐีหน้าใหม่อาจจะเป็นคุณนุ่นก็ได้

ไปกันที่ขาประจำของเรากันบ้างดีกว่า
งวดที่แล้วก็พอยิ้มออกบ้าง
ไอ้มนต์ซีดคำซอย

เขาบอกว่างวดนี้เลขที่ชอบมีสามตัวนะคะ
ยังไม่เท่าไหร่แต่ไอ้ที่อยู่ในมือคุณผู้ชมค่ะ

เดี๋ยวคำนวณไปแล้วเดี๋ยวมันผิดมันเพี้ยนไป
แล้วมันไม่ตรงกับที่แกบอกสามตัวนั้นเลยอะ

สะดุดตากว่าตัวเลขก็หน้าม้าพี่มนต์สิทธิ์เนี่ย
จริงอาม่านี่เป็นตะโดดเด่น

ให้สายตาฉันวอกแวบจากตัวเลขไปนะคะ

ตามกันไหวไหมบอกแล้วก่อนละกัน
งวดนี้สู้สุดใจไปเลยจ้า
นิดนึงแล้วกันนะคะล่าสุดเลยค่ะแม่น้ำหนึ่งเก้าเก้าเก้าจ้ะ

เอาเป็นว่าเอาพอดีพอดีแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย